ได้เวลาแล้วคุณผู้ชมฮะที่จะไปตามหาผู้โชคดี
วันนี้จะเป็นใครไปติดตามกันเลยที่
สตูดิโอแจกโชค
นี่คือภาพผู้โชคดีที่ได้รับโชคจากคาราบาวแดง
ได้มอเตอร์ไซค์สุดเท่ได้ทองล้านไปพลิกชีวิต
อยากได้แบบไหนก็รีบส่งฝาเข้ามา
เพราะทุกฝามีค่าและสุดท้าย ห้า สิงหาคมนี้

ใจมันสั่นหวั่นไหว
อย่างว่าแหละอยู่ใกล้ๆคนหล่ออย่างผมก็มีอาการใจสั่นเป็นเรื่องปกติ

หล่อมาก เท่มาก smart ดูดี เออ เออ
มุมซ้ายก็ดูดี มุมขวาก็ดูเท่
โอ้โหเนี่ยแหละนะรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า
ถ้าได้เป็นผู้โชคดีได้ขี่สักที
ขี่ไปก็ดูดีเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพก็ดูเท่
โอ้โห อยากได้อยากเป็นเจ้าของ พูดถูก
พูดถูกเลยคุณกำลังพูดถึงกิจกรรมนี้ใช่ไหม

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง สรุป ไม่ได้ชมผมเหรอ?

เคคุณเอามอไซค์ไปเดี๋ยวผมเอาสาวบาวแดงไปเอง

ถ้าอยากจะได้เป็นผู้โชคดีลุ้นมอเตอร์ไซค์มันก็ไม่ได้ยาก
ใช่แล้วอย่ารอช้านะคะไปลุ้นผู้โชคดีประจำวันนี้กันเลย
พวกเราพร้อมไหมครับ

โกยพร้อมไหมครับ อ้าวอย่ารอเลย

ผู้โชคดีได้แก่
คุณต่อศักดิ์ควรผิวจากจังหวัดฉะเชิงเทรา

ง่ายเพียงแค่เขียนบีบส่งครับ
นี้ก็มีโอกาสเป็นเจ้าของรถเท่สวย

และง่ายเลยนะคะเขียนบีบส่งแล้ว
อย่าลืมนะคะส่งมาได้ที่ร้าน ซี เจ มอ ทั่วประเทศ
หรือจะส่งมาได้ที่ปรายศนีย์ด้านล่างนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยใจสั่นขึ้นมาอีกแล้ว

ก็ที่ใจสั่นแบบนี้จะเป็นเพราะกาแฟ
หรือเป็นเพราะแกกันแน่ฟ้า
ไปหมดแล้วสองคนไปหมดแล้ว

ไปดูอะไรที่มันเป็นสาระกับกติกาของเรากันเลยดีกว่าครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ

ส่งได้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ

ต่อไปจะแจกห้าสิงหาคมนี้แล้ว
เอารีบส่งมากันค่ะ